กลับมาอยู่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยู่ในชุดที่จบโบไลเซ่นล่าสุดด้วยนะครับ
คุณสมบัติเราก็ทราบอยู่แล้วเคยคุมชุดใหญ่มาก่อน
แล้วก็ถ้าทำเด็กผมว่าพี่ซิโก้ก็เหมาะนะครับ
ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องเป็นฮีโร่สมัยที่เด็กหลายคนเนี่ยนะครับ
น่าจะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ
ถึงต้องดูเรื่องของรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
โค้ชโย่งครับวรวุฒิศรีมะคะนะครับก็เป็นผู้ช่วยในชุดยูยี่สิบสามเหมือนกัน
แต่ว่าเคยคุมเดี่ยวได้เหรียญทองซีเกมมา
ถึงแม้จะมีกระแสวิภาควิจารณ์แต่ว่าเขาก็สามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
เสกเสกสรรสิริพงศ์นะครับ
ชื่อนี้ถ้าคนดูบอลภูมิภาคคนจะคุ้นเคยกันหน่อย

เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์สร้างเช่น
สร้างที่พักที่อยู่ที่กินดูแลนักเตะทุกอย่าง

โค้ชจุ่นครับจตุพรประบวนบาลอดีตกุญซือฟุตบอลหญิงที่ จบโปรไลเซนส์นะครับ
มีประสบการณ์ทำเยาวชนของเอเวอร์ตันจูเนีย
แล้วก็ถ้าของสมาคมเคยรับงานเฉพาะกิจเหมือนกัน
ค้นนบครับนพรเอกสตราก็เป็นเอเลเซนคนแรกของเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
แม้ว่าประสบการณ์การคุมทีมช่วงนี้จะหายไประยะหนึ่ง
แต่ว่าเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าร้อนวิชาเหมือนกัน

โค้ดแบนทศศรีปานนะครับเจด็ดมีล่ามาโนโพลกิ้ง
ทั้งหมดติดภารกิจกับสโมสร
แต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่สามคนนี้ก็จะเข้าข่ายที่จะมาคัดเลือกเหมือนกันนะครับ
อยู่ในข่ายที่สมาคมนั้นต้องใช้งานครับ

ก็มีตั้งแต่นนท์ม่วงงามนะคะผู้รักษาประตูสิงคารพรมสุภะ จักริดเวชพิรมรัตนากรใหม่คามิอานนท์อมรเลิศศักดิ์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญรวมถึงสุภโชคสารชาติ
ก็นักเตะเหล่านี้นะคะที่บอกมาก็คือเกิดหลังวันที่ หนึ่ง มกราคมในปี หนึ่งพันเก้า
ก็น่าจะมีสิทธิโชคพาโสเอกณิตปัญญาแล้วก็กฤษดากาแมนค่ะก็เล่นแบบข้างรุ่น
ซึ่งก็เป็นทวนาเมนต์ที่คัดเลือกไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นแบบที่พี่เจบอกไปด้วย ครับ